ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นชาวเน็ตเขาโวยเทศกิจกรทมครับ
ว่าที่นี่ขายของไม่ได้
แต่ถ้าจะมาขอทานอะได้นะ เอ้า เอ้ายังไงอะ อ้าว

โพสต์ภาพ แล้วก็เขียนข้อความเล่าให้ฟังบอกว่า

อบเอาขนมบราวนี่มายืนขายที่บริเวณฟุตปาดหน้าสวนลุมพินี
แต่ถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจไล่สั่งห้ามขายให้ไปยืนขายที่อื่น
พอไปสอบถามพี่เขาบอกว่าถูกเทศกิจผู้หญิงมาไล่ห้ามขายของ
บอกแค่ว่าถ้าจะมาขอทานตรงนี้ได้แต่ถ้าจะมาขายของไม่ได้

เออแล้วคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่า
เขาก็ไปเดินดูนะว่าตรงจุดที่ผู้ชายคนนี้ถูกไล่ไม่ให้ขายบราว นี่เนี่ย อืม
นี่ค่ะ วง โปงลางชุด ใหญ่ มาก คือ ใช่ ใช่
กำลังจะบอกว่ามันเพิ่งมีการแก้กฎหมายไปเมื่อปีที่ผ่านมา
ว่าถ้าเป็นประเภทวันนี้พกที่ร้องเพลงแลกเงินอันนี้อนุญาต
แต่ถ้าเกิดเป็นขอทานที่เป็นขอทานนั่งของเงินเนี่ย อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้
ซึ่งเนี่ยค่ะมีวงโปรงลานมาเล่นเปิดหมวกอ้าวได้
มีชายพิการ ร้องเพลงถือกล่องอะ ได้ อืมได้
แถมยังมีคนตาบอดขายลอตเตอรี่อะได้ค่ะ
ขอทานอยู่ได้ขายของอยู่ไม่ได้
ซึ่งคนโพสต์เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าทำไมสองมาตรฐานหรือเปล่า
ถ้าเป็นเวลาปกติของสวนลุมพินีที่ไม่มีงานกาชาติอะเออ
ก็เคลียร์ไปก็เข้าใจคือช่วงนี้มีงานกาชาติไงคุณ
คนก็จะไปกันเยอะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีงานกาชาติ
งานก็เพื่อช่วยเหลือสังคมไม่ใช่เหรอคนพิการคนนึงเขาแค่ขอรบกวนพื้นที่เล็กเล็ก
ที่เห็นว่างานกาชาติจะเป็นช่องทางสำหรับทำมาหากินเพิ่มรายได้
แต่ทำไมไม่มีที่ให้เขายืนเลย
กิจปฏิบัติตามหน้าที่ก็จริงแต่สองมาตรฐานไปหรือเปล่า
อันนี้ชาวเน็ตเขาเขาบอกไว้นะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีการไปพูดคุยกับเทศกิจแหละว่า
มันเหตุผลที่บอกว่าขายได้ขอทานได้ขายของไม่ได้มันอะไรยังไงแบบไหน
ครับครับครับอืมอะก็ว่ากันไปนะ